เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ที่จะถึงนี้

มาตรวจสอบกันหน่อยว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่อ

นี่คือภาพรวมนะครับสภาพอากาศเมื่อช่วงวันหยุด
จะสังเกตว่าบริเวณเมืองไทยของเรามีกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตานะครับแล้วก็กลุ่มเมฆฝนส่วนใหญ่ไปออกันอยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยนะครับเพราะว่า ฝนส่วนใหญ่นั้นถูกดูดเข้าไปสู่พายุลูกหนึ่งซึ่งก่อตัวบริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะครับซึ่งพายุลูกนี้ก็จะมีแนวโน้ม
เลื่อนที่ขึ้นไปบริเวณทางฝั่งตะวันออก

ไม่เข้าไทยอย่างแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เอง

เพราะว่าการเคลื่อนที่มาจุดนี้ทำให้

ถูกดูดลงมาด้วยดังนั้นหลังจากนี้

มีบทบาทในเมืองไทยของเราทำให้กลุ่ม

กรุงเทพมหานครค่อยหายไปนะครับ

ดังนั้นตอนกลางประเทศอาจจะต้องระวังเรื่องของ
ฝนฟ้าขนองที่มีโอกาสตกมากขึ้นนะครับ

ตอนล่างของภาคใต้มาจนถึงบริเวณภาคใต้ตอนบนนะครับถ้าหากลมมา
ซึ่งเป็นลมหนาวเนี่ยนะครับก็จะทำให้ลักษณะการก่อตัวของฝนนั้น
ค่อยเลื่อนต่ำลงดังนั้นในระยะนี้ใครจะออกเดินเรือ
ฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทยก็ต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าจุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับจะสังเกตว่าตั้งแต่ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
อากาศหนาวลมเย็นนั้นหายออกจากเมืองไทยของเรานะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ก็คาดการณ์ว่าจะค่อยมีการแผลลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่อง

ยังไงใครที่จะใช้ชีวิตกลางแจ้งก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ